อ่ายังมีเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่โรงแรมย่านลาดพร้าว
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะก็มีการนัดติดต่อพูดคุยกันทางอ่า
อินเตอร์เน็ตนะนะเหมือนกับว่าคนที่เขาเป็นนักธุรกิจเนี่ย
เขาก็มีนาฬิการูแล้วก็พร้อมที่จะขาย ค่ะอา
แล้วก็มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อก็นัดพูดคุยกันในโรงแรมย่านลาดพร้าวเนี่ยแหละค่ะ
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยพอได้นาฬิกาก็ฉกนาฬิกาแล้วก็หนีไปเลย
แล้วพอเจ้าของเขาพยายามวิ่งตามก็มีการใช้ปืนยิงขู่ด้วยนะคะ
ในคิวนักธุรกิจหนุ่มคนนี้ค่ะเข้าให้ปากคำกับตำรวจสนสุธิศาล
มูลค่าถึง ห้าล้านสองแสนแปดหมื่น บาท
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณโรงแรมแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี้เอง
นายคิวเล่าว่าทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ตัวเขาเองชื่นชอบนาฬิการูซื้อมาแล้วก็ปล่อยขาย

ก่อนเกิดเหตุเขากับแฟนขึ้นเครื่องบินมาจากหาดใหญ่เพื่อมาทำธุระที่กรุงเทพ
แล้วก็มีรุ่นระบุมาให้เรียบร้อยตัวเรือนสีบรอนสายสีเหลืองนะคะ
ก็เลยมีการนัดหมายมาดูของกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยลาดพร้าวสี่ช่วงสามทุ่มเมื่อวานค่ะ
แต่พอเลยเวลาที่นัดกันหลายชั่วโมงแล้วเอ๊ะยังไม่มา
ก็เลยยกเลิกนัดเพราะเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เป็นลูกค้าขาจรไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
แต่ลูกค้ารายนี้พยายามโทรศัพท์มาตื้อนะคะตอนแรกในคิวไม่รับสาย
จนกระทั่งเลยเที่ยงคืนกระหน่ำโทรมาไม่หยุดเลย
ก็เลยรับโทรศัพท์แล้วก็นัดหมายกันใหม่ว่าโอเคเจอกันตีหนึ่งครึ่งค่ะ
พอมาถึงพูดคุยดูนาฬิกากันอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมประมาณห้านาที
ลูกค้าก็ขอดูนาฬิกาของจริง ยื่นมือมารับเนี่ยแบบมือไม้สั่นด้วย
นายคิวเห็นผิดสังเกตจะดึงนาฬิกากลับแต่ไม่ทันแล้ว
ลูกค้าคนนี้เขาหยิบอาวุธปืนมาเหมือนกับเอาให้เขาเห็นว่าเขามีปืนนะ
แล้ววิ่งหนีนำนาฬิกาไปด้วยค่ะตัวในคิววิ่งตามจนคนร้ายเนี่ย
มาใช้อาวุธปืนยิงขู่หนึ่งนัดแล้วก็วิ่งหนีไปทางปากซอยลาดพร้าวสี่
เพื่อไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้ริมถนนค่ะนายคิวพยายามวิ่งตามไปอีก
คนร้ายก็หันมายิงปืนใส่อีกสองนัดแต่ไม่โดนนะคะ
จากนั้นคนร้ายจึงขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางห้าแยกลาดพร้าว
พอหลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนก็เลยไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีค่ะ
พบว่าคนร้ายมีตำหนิรูปภัณฑ์เป็นชายไทยอายุประมาณสามสิบปี
รูปร่างสูงโปร่งประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ผิวขาว
ซึ่งเบื้องต้นคนร้ายเนี่ยถือว่ากระทำความผิดฐานชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนหรือโดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปนะคะ
ตกลงขายเกี่ยวกับเรื่องในอินเทอร์เน็ตและเป็นสินค้าที่มีราคานี่ต้อง ระมัดระวังนะ อ่า ใช่เอ่อเพราะฉะนั้นที่ที่ซื้อขอซื้อขายกันเนี่ยอาจจะเป็นที่ที่ห้าง ที่เป็นสาธารณะหน่อยละกันนะ คะ อืมคือเราไม่รู้จริงๆว่าคน ซื้อเป็นใครประวัติยังไงอะไรอย่างนี้ นะค่ะ